ดีครับวันนี้ก็มาเปิดละครนะเปิดกล่องช่องเจ็ดนะครับวันนี้ก็มีละครหลายเรื่องเลยนะครับมีละครเรื่องผมด้วยสุภาพบุรุษชาวดินนะครับผม
ดีใจมากนะครับที่ที่ที่ที่คนให้ฉายานี้นะครับ ก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้วกัน ตอนนี้เหลือกี่ตอนแล้วพอสำหรับละครเรา on ไปสักพักแล้วเนาะ น่าจะอีกครึ่งหนึ่งเพราะตอนนี้เดินทางมาครึ่งเรื่องแล้ว กระแสดีมากครับ ดีมากครับ
ดีใจมากๆดีใจมากๆเรื่องนี้ก็ทำเต็มที่ด้วยนักแสดงทุกคนก็เต็ม
ด้วยครับดราม่าแหลกแต่ในกองจะเล่นกันมากกว่า แล้วนี่คือดราม่าแหลก
กับเพื่อนแซมเป็นยังไงบ้าง กับเพื่อนแซม อะไรนะ
โอเคครับสบายมากวันไม่ทำอะไรเล่นกันอย่างเดียวครับ
ได้งานถึงเวลาเล่นคือเล่นไงถึงเวลาทำงานเราก็เล่น
ถึงเวลาทำงานเราก็ทำงานกันเต็มที่ครับผม เรื่องนี้มันมีครบรสจริง ๆ ทั้ง มีเอ
ดราม่าจริงๆแล้วเป็นความดราม่านะ แต่ก็มี comedy เสริมเข้าไปนิดๆหน่อยๆให้มันดูยิ้มๆหน่อย
ดีครับผมดีใจมากๆครับผมที่ที่ที่แฟนๆติดตามยังไง ครับ อ่าเชิญ เชิญ
ยังไงก็ฝากติดตามสุภาพบรุษชาวดินด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยนะฮะตอนนี้ยังไงก็ฝากให้ติดตามกันแล้วกันนะครับผม
สุภาพบุรุษชาวดินครับ อีกเรื่องก็เข้มข้นค่ะ
บอกว่าสองปีจะโสดค่ะ จะโสดอยู่สองปียังไงคะพอ
คนมองว่าสองปีไม่มีอยู่จริง ยังไม่ถึงสองเดือนเลยค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังโสดอยู่ไงครับแม่ขอไว้๒ปี

ไม่ใช่เราเล่น
ก็ยังไม่ได้เชิงคืนดีครับเหมือนว่าเหมือนตอนแรกเราคบกันเร็วด้วยนะ
เราก็ยังไม่ค่อยมีเวลาศึกษากันเท่าที่ควร
ช่วงนี้ก็เลยกลับมาก็คุยกันปกติครับ

เรื่องอะไรที่ไม่ชอบก็ต้องมาบอกกันใหม่
ก็กลับมาคุยกันครับคุยกันคุยกัน

ก็เหมือนเริ่มศึกษากันใหม่ด้วย

คือเขาไปเราก็รู้ว่าเขาไป
แต่เราก็ไปของเราด้วยอยู่แล้ว

ก็ไม่เชิงตามแต่ว่ามันมีเพื่อนไปอยู่แล้ว
เพื่อนในกลุ่มเราก็ไปเราก็เลยไป
พอไปถึงแล้วก็แบบอยู่หัวหินเหมือนกันเลย

ไม่ได้ไปเจอกันนาน ไปเจอกันยังไง

แต่ก็จริงแล้วเจอจริงแล้วเจอ
ตั้งแต่วันรับปริญญาแล้ว
ก็จริงแล้วเราก็ไม่ใช่คนดีเท่าที่ควร

ยังไม่ได้คุยกันตอนแรกยังศึกษากันไม่เต็มที่

ได้มีการคุยยังไงบ้างได้เคลียร์กันยังไงบ้าง

จริงแล้วผมว่ามันก็เหมือนลองกลับลองคุยกัน
อะไรที่ไม่ชอบก็ลองมาปรับกันใหม่ดูอะไรอย่างนี้

อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะแต่ก็ยังคุยกันปกติฮะ
เหมือนเขาบอกว่าเขาไม่ปิดสำหรับเรา

แม่เราว่ายังไงบ้าง นี่ ขยี้เลย
แม่ไม่ว่าอะไร แม่เขาชอบอยู่แล้ว

เข้าได้เข้าได้คุยกันแล้วคุยกันแล้ว มันเป็นช่วงเวลาเดียวกับช่วงเวลาที่เราคบเลยนะ ตอนที่เราเริ่มคบกับเขาก็ช่วงใกล้เขาดาว ช่วงง้อก็ช่วงใกล้เขา ช่วงใกล้เขาดาว

ครับวันครบรอบ ด้วย ด้วยด้วยเราจริงๆเราเราไม่ดีด้วย อันนี้พูดตรงๆ ผู้ชายพูดเลยจริงๆเราก็ไม่ดีกับเขาด้วย เออ อืม อืมอืม
อะไรอย่างนี้เราก็จริงเราก็อยากแก้ตัวอยากจะลองกลับมาคุยลองมาปรับกันใหม่ดูซิปรับปรุงตัวนิดนึง
ส่วนที่ไม่ดีของเราต้องตัดทิ้งไปเลยไหมพอส
มันคนเรามันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันอยู่ที่ว่าคุยกันแล้วรับกันได้แค่ไหนมากกว่า

จะปรับตัวยังไงบ้าง อ๋อ
ก็ปรับตัวจริงแล้วก็ต้องคุยกันผมว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ว่าคุยกันแล้วจะปรับตัวได้แค่ไหนอะไร
มายแค่ไหนมากกว่า คาดหวังกับการกลับมากันครั้งนี้
ก็คาดหวังเหมือนกันครับแต่ก็ไม่รีบไม่เร่งอะไรก็เรื่อยดีกว่า
ค่อยเป็นค่อยไปเนอะบางทีรีบไปก็ไม่ดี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

แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกับผมอีกทีแล้วกัน
ไม่รีบแล้วคุยกันทั้งคู่แล้วครับผมคุยคุยออกความเห็นกันแล้ว

เราก็ผิดเอง สมชื่อเรื่อง จริงๆจริงๆตอนนี้พี่แวร์เขาใจอ่อนเยอะขนาดไหนบ้าง

เรื่องที่เขาไม่ชอบอะไรเขาก็จะบอกเลย
แต่ตอนนี้มีอะไรบอกโอ้เต็มเลยที่ไม่ชอบ
เขาบอกมาเยอะเลยเหรอ เขาเต็มเลย

จริงแล้วผมใช้คำพูดไม่ค่อยเก่ง
ส่วนใหญ่แล้วเราใช้การแสดงออกมากกว่า
คุยแล้วก็คุยปกติเหมือนปกติมากกว่าครับ ฮะ แสดงออก ไม่ใช่นัก

ไหม เออ

สมชื่อเรื่อง เรา แสดงพี่เต๋
ตามง้อ
โสดสามปีไม่ใช่เหรอ

โอ้สามปี
ไม่กล้ายกนิ้วเลย พี่ออนบอกประเด็นหน่อย ตามง้อกลับมาคุยกันเริ่มต้นใหม่

ก็คือยอมรับว่าที่ผ่านมานางผิด ก็เลยอยากขอขอโอกาสแก้ตัว ยอมรับผิดที่ผิดเอง ยอมรับผิดเอง
คบกันอะไม่ใช้ระยะเวลาแบบเขาเรียกว่ามันเร็วเกิน
ไปแล้วคือ นาย ร้องเพลง

เกลียดอยู่ เขามีไลน์ใครรู้บ้าง
ไม่รู้กูไม่แคร์ ใครจะ ไอแคร์ไม่เปิด
เขาเปิดข้างหน้า

น้องสาวพี่จะสั่ง